เป็นประจำทุกวันศุกร์เราก็จะพบกับหมอไก่พพาธินีแบบนี้

อยากจะให้ทุกคนตั้งใจติดตามรายการเราตลอดทุกช่วงรายการจริง
เพราะว่าในช่วงแรกหมอไก่จะมาพูดถึง
ราศีที่ดวงดีดวงปังที่สุดประจำเดือน

ราศีผมอีกแล้วนะ ก็ดี

ดวงดีดวงกำลังดีเลยเพราะว่าเขาเรียกว่า
เหมือนกับดวงเนี่ยมีโอกาสที่แบบจะประสบความสำเร็จ
ในเรื่องของการงานนะทำอะไรเนี่ยมันก็ลาบลื่นไปหมด

โอ้โหนะคือพื้นฐานเนี่ยชาวราศีเมทุนเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบมีไหวพลิบดี
คือเรียกง่ายคือฉลาดอยู่แล้วอะนะคะ

เป็นคนที่มีไหวพลิบดีพลิกแพงเก่ง
ก็เลยเขาเรียกว่างานมันก็เลยไปได้เรื่อย

คนอื่นเขาพลิกแพลงเก่งไหวพลิบดี

ยิ่งแบบติดต่องานทางไกลนะเช่นแบบต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัด นะคะโอ้โหยิ่งดีมากมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ค่ะ
รือว่าถ้าสมมติว่าทำงานกับองค์กรระหว่างประเทศทำงานกับ องค์

ข้างที่จะดีมากประสบความสำเร็จดี โอ้โห ถือว่าดวงดีดวงเฮงมากๆคุณชนะราศีเมถุนเนาะ คุณจะไปทำงานที่อื่นแล้วใช่ไหมคะ ครับ
ไม่อยู่ที่นี่อยู่กับไทยรัฐทีวี
รักไทยรัฐทีวี
ดีขนาดนี้แล้วโชคเหรอคะโชค
ในเรื่องของโชคนะคะหลายคนอาจจะแบบว่า
วันที่หนึ่งจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าลงทุนนะคะ

เพราะว่าโชคของคุณเนี่ยจะมาช่วงประมาณกลางเดือน

ถ้าสมมติว่าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าลงทุน
ไปหาเลิกประมาณช่วงกลางเดือนจะดีกว่าจะปลอดภัยกว่าเยอะเลยค่ะ
กลางเดือนน่าจะดีที่สุดนะครับ

ใช่ค่ะมาดูราศีที่ดวงดีได้โชคได้ลาบ
ประจำเดือนกันยายนราศีอันดับสองได้แก่

ชาวราศีพฤกษกเรียกว่าเดือนนี้เดือนกันยายนถือว่าเป็นเดือนแห่งความสำเร็จ
ของคุณเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่ามันเหมือนกับแบบ
มีสถานการณ์หรือว่าปัจจัยบางอย่างเนี่ยที่เอื้อทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่าย ค่ะ
การงานที่ผ่านมาอาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าโอ้ดีขึ้นนะคะ

หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เมื่อก่อนอาจจะแบบดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ว่าตอนนี้ก็จะดีขึ้น อาจจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น
ใช่ค่ะส่วนในเรื่องของโชคลาภ

แต่ว่าที่เด่นมากเนี่ยก็คือในเรื่องของทรัพย์สิน

พวกทรัพย์สินชิ้นใหญ่เช่นพวกบ้านรถที่ดิน

หรือว่าถ้าใครที่มีแล้วก็มีโอกาสที่จะมีอีก
หรือว่าถ้ามีแล้วเนี่ยอาจจะแบบมีในเรื่องของการปรับปรุง
ซ่อมแซมต่อเติมทำให้มันดีขึ้นสวยขึ้น

ดิฉันก็มีแล้วมีอีก ทั้งรถทั้งที่ดินหนี้สินก็มา
ใช่คือมีแล้วมีอีกเนี่ยหนี้สินมีแล้วมีอีกมีแล้วมีอีก

จะมาพูดเรื่องฉันทำไมคะคุณ
แต่คนราศีพฤศพนี้เตรียมเลยรับทรัพย์งานดีโชคดีด้วยนะคะ

ส่วนราศีที่ดวงมาฟ้าเปิดทำอะไรเป็นเงินเป็นทองอันดับหนึ่งได้แก่

ชาวราศีกรกฎเนี่ยช่วงที่ผ่านมาโอ้โหเหนื่อยมาก

ปัญหาเยอะนะแต่ว่าต่อจากนี้ไปในเดือนนี้เนี่ย

ด้วยความภาคเพียรของตัวคุณเองนี่แหละ

เหนื่อยมามากตอนนี้เริ่มแบบว่าจะได้คืนแล้ว
นี่เป็นช่วงแบบผลิดอกออกผลแล้ว

คุณจะไปแข่งขันนะคะไปเสนอราคา

เรียกว่าถ้างานที่เกี่ยวข้องกับการแข่งขัน

แล้วเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินอย่างนี้มีไหมคะ

แต่ว่าในเรื่องของทรัพย์สินค่อนข้างชัดเจนมาก

หรือว่าถ้าใครที่แบบว่าตอนนี้ยังไม่มีแพลนอยู่ในหัวเลย

ถือว่าเป็นจังหวะดีนะสำหรับสามราศีนี้ในเดือนกันยายน
ที่คิดจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชม
เราจะมาพูดถึงเรื่องของเลิกงามยามดีในเดือนกันยายน
ว่าเราจะทำกิจการอะไรในช่วงวันไหนแล้วมันจะดีมันจะเห็ง
เราต้องดูเลิกดูยามด้วยใช่ไหมคะหมอไก่
ใช่ค่ะเคยได้ยินไหมคะว่าเลิกดีก็มีชัยไปมากกว่าครึ่ง

ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยจะออกรถจะไปหาลูกค้าไปลงทุนเสี่ยงดวงแม้กระทั่งทวงหนี้
เราก็ต้องดูเลิกนะ มีเลิกวันไหนบ้างประจำเดือนกันยายนค่ะ

ใช่แล้วค่ะซึ่งแต่ละวันนะช่วงเวลาก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยเพราะฉะนั้นแล้วถ่ายรูปเก็บกันเอาไว้ให้ดีนะคะ
หรือว่าไปติดตามย้อนหลังกันใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวของเรากัน วันนี้นะคะมีผู้โชคดีสามท่านอีกเช่นเคยที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พร้อมกับรับวัตถุมงคลด้านหน้า
วันนี้หมอไก่มีวัตถุมงคลอะไรมามอบให้กับผู้โชคดีค่ะ

อยู่ข้างหน้ามีบทสวดด้วย

นี่ค่ะสามผู้โชคดีได้รับไปอย่างแน่นอน
มาดูรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับการดูดวงกับหมอไก่ประจำวันนี้กันนะคะ
ท่านแรกได้แก่คุณปภาดาจันหารเกิดวันที่สี่นะคะเดือนพฤษภาคมสองพันห้า
ถามมาเรื่องของการค้าขายโชคลาภและสุขภาพค่ะ เป็นไงบ้างคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะคุณอะไรนะ

คุณประพาดาอ๋อโอเคคุณประพาดาเนี่ยการค้าขายเนี่ยโดยรวมถือว่าค่อนข้างดีนะคะ
แต่ว่าบางทีบางช่วงเนี่ยอาจจะแบบมีปัญหาสลับเข้ามาบ้างใน บางครั้งนะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเค นะการค้าขายเนี่ยอาจจะไม่ควรที่จะไว้ใจลูกค้าหน้าใหม่ๆนะคะอย่าไปให้เครดิตหรือว่าแบบว่าขายของเงินเชื่อเนี่ยจะ มีโอกาสค่ะ ค่ะ อืม
ที่แบบจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ นะคะอ่าต่อมาก็คือในเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภเนี่ยมีโอกาสนะคะแต่ว่าอาจจะแบบน้อยอะนิดหน่อยหน่อยนะคะแบบว่าอย่าไปหวังมาก โอ้ ค่ะ
ไม่ใช่แบบเป็นประเด็นสำคัญสำหรับชีวิต
ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพกับเรื่องครอบครัวรวมกันเลย
โดยเฉพาะผู้ใหญ่เพศหญิงกับแฟน มีโอกาสที่จะมีปัญหาได้
วิธีแก้เคล็ดง่ายหมอไก่เคยบอกพาไปตรวจสุขภาพก่อนเลย
เป็นวิธีการแก้เคล็ดได้ถูกไหมคะ พาไปตรวจสุขภาพนั่นเองเนาะค่ะก็ครบเรียบร้อยสำหรับคุณประภาดานะคะ ใช่ค่ะ
เรื่องที่ถามมาท่านที่โชคดีท่านที่สองได้แก่คุณนำพงศ์นะคะ
คุณน้ำพงศ์บอกว่าขอฝากของคุณอาผมด้วยนะครับ
ก็คือคุณคณิสรบุญยรัตภัณฑ์เกิดวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยนะคะ
อยากดูเรื่องของการงานโชคลาภนะคะแล้วก็ความรักเขาบอกว่ามีแฟนแล้ว
นี่อันนี้ฝากดูให้กับคุณอานะคะ ใจดีจังเลย นะคะในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินนะคะ
เขาเรียกว่าการเงินเนี่ยมีเข้ามาเรื่อยนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าเงินก้อนใหญ่
จะเข้ามาแบบเรื่อยแต่ว่าถ้าหวังเงินก้อนใหญ่ในตอนนี้อาจจะต้องรอไปก่อน
เพราะว่าดวงจะดีหลังช่วงวันเกิดนะคะ
ก็คือเกิดในช่วงเดือนธันวาคม นะถ้าสมมติว่าในช่วงธันวาคมเนี่ย ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าดวงจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีตอนนี้เขาเรียกอ่าใช่ตอนนี้เขาเรียกว่าดาวเสาเข้า
แต่ว่าหลังจากวันเกิดแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีดาวมหาอุดโคจรเข้ามาในดวง
ดาวมหาอุดเนี่ยจะให้ความหมายเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ก็คือชีวิตพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ว่าง่าย อืม คือจะดีขึ้น
ใช่ปัญหาอุปสรรคอะไรที่เจออยู่ในขณะนี้มันจะเปลี่ยนไป
ชีวิตก็จะดีขึ้นใช่ค่ะ โอ้ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะความรักเป็นยังไงคะ
มีแฟนแล้วด้วย ความรักเนี่ยสถานภาพความรักเนี่ยเหมือนเพื่อนกันมากกว่า
บางทีก็แบบว่ามีทะเลาะกันต้องใช้ความอดทนเป็นหลักเลย
ทนนิดนึงแต่ว่าอยู่กันเป็นเพื่อนกันก็เข้าใจการลิ้นกับฟันเป็นธรรมดา
มีกระทบกระทั่งกันแต่ว่าปรับความเข้าใจกันได้
โชคลาภจะมาไหมคะ โอ้โชคลาภเนี่ยหวังพึ่งไม่ค่อยได้
เพราะว่าตามดวงเนี่ยจะได้ลาบจากความอุตสาหะเท่านั้น

เป็นกำลังใจให้นะคะเรียบร้อยไปแล้วสองท่านนะ
ท่านที่สามได้แก่คุณจินตมนรัฐนะคะ
เกิดวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อย
ถามมาเรื่องของการเงินการงานและโชคลาภค่ะ
ในเรื่องของการเงินก่อนเลยนะคะการเงินเนี่ยมีรายได้เข้ามาเรื่อย
แต่ว่าเหมือนกับจะเก็บได้แค่ครึ่งเดียว
คือได้ครึ่งเสียครึ่งนะคะ
แต่ว่าก็ยังถือว่าโอเคนะเพราะว่าก็ยังมีเงินเก็บนะ

ใช่ค่ะบางคนอาจจะแบบโอ้โหใช้หมดเลย
และเทหน้าตักหมดเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือยังมี
อย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งนะจะมีเหตุให้ต้องแบบใช้จ่ายออกไป

เน้นแบบรักษาฐานกำลังของตัวเองดีกว่า
อย่าเพิ่งแบบขยายกิจการเพราะตอนนี้ดวงอาจจะยังไม่เอื้ออำนวยเท่าไหร่
ส่วนเรื่องของโชคลาภล่ะคะ
โชคลาภเนี่ยมีบ้างนะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้ดีเนี่ยต้องไปเสี่ยงโชคไก
จะไปซื้อลอตเตอรี่ ไปซื้อไกลๆต่างจังหวัดเวลาเดินทาง ไปไหน ให้ซื้อ ค่ะ สมมุติว่าอยู่ที่เชียงใหม่ต้องไปซื้อถึงปัตตานีเลยหรือเปล่าฮะ โอ้ โห อ่า เออจะฝากคุณไปซื้ออะค่ะอัน นั้นนะคะไกล คือคนละจังหวัดก็ไกลแล้วโอ้ยิ่งดี เลยนะคะ ก็ บอกให้ซื้อ ไกลๆ ค่ารถเท่าไหร่ คุณค่ารถเท่าไหร่เนี่ย

ไกลหน่อยอะไรอย่างนี้ ไกลหน่อยไม่ใช่พื้นที่ที่เราคุ้นเคยแบบนี้ถูกไหมคะ
ลองดูเป็นกำลังใจให้นะยินดีกับสามผู้โชคดีในวันนี้ด้วยนะคะ
และสามท่านก็ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าไป
ได้รับไปแล้วจะต้องมีวิธีอรัฐนาหรือบูชายังไงบ้างคะ นะคะ
เวลาได้ไปเนี่ยก็แนะนำว่าให้อยู่ที่สงบเงียบนะคะอยู่ในห้องคนเดียว
แล้วก็ให้เอาหลวงพ่อเอาไว้ในมือนะคะแล้วก็พนมมือ
แล้วก็อธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิด
จากนั้นก็ทำการสวดตามนี่เลย

มีบทสวดคาถาบูชาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยินดีกับสามผู้โชคดีด้วยแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณหมอไก่มากๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณครับหมอไก่ครับ ย้ำกันตรงนี้หมอไก่มาทุกวันศุกร์แต่ว่าประเด็นโพสต์ของเราจะตั้งเอาไว้ในวันพฤหัสเพื่อที่จะค้นหาผู้โชคดีที่อยากจะดูดวงกับหมอไก่ในวันพฤหัสบดีนะ ค่ะเพราะฉะนั้นต้องติดตามให้ได้ทุกวันนะคะทั้งทางไทยรัฐทีวีสามสิบสองแล้วก็ทางแฟนเพจตลอดข่าวด้วยค่ะ